กลับมาติดตามข่าวกันต่อในไทยรัฐนิวส์โชว์นะคะคุณผู้ชมเมื่อคืนนี้มีเหตุการณ์ระทึกเกิดขึ้นค่ะ
เป็นเหตุการณ์ยิงปะทะกันระหว่างตำรวจกับคนร้ายคือตำรวจทางหลวงเนี่ยเขาก็ลงพื้นที่ไปตรวจตรา
ปรากฏไปเจอรถกระบะคันหนึ่งจอดอยู่ที่ไหลทางเปิดไฟฉุกเฉินจะเข้าไปตรวจสอบนึกว่ามีปัญหาอะไร
เจอชายหญิงคู่นึงท่าทางมีพิรุธนะคะแล้วอยู่อยู่ฝ่ายชายเนี่ยชักปืนขึ้นมาแล้วยิงใส่ตำรวจเลย

นี่ค่ะ แล้วรถก็ยังวิ่งไปวิ่งมาอยู่นะคะ โอ้โหยิงกันแบบนี้เลยนะคะ
อันนี้เป็นถนนมอเตอร์เวย์นะคะบริเวณกิโลเมตรที่ สี่สิบห้าค่ะ
เข้ากรุงเทพมหานครแถวแถวอำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทรา
เสียงดังเมื่อสักครู่ที่ได้ยินเนี่ยคือเสียงที่คนร้ายยิงใส่กระจกรถตำรวจแตกเลยนะคะ
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นห้าทุ่มวันอาทิตย์ค่ะ คลิปที่ได้เนี่ยเป็นคลิปจากกล้องหน้ารถของตำรวจทางหลวง
คือผู้ต้องหาคนร้ายเนี่ยนะคะเขาจอดกระบะสีบรอนอยู่ที่ไหลทาง
ตำรวจทางหลวง เขาขับรถ ตระเวนตรวจตราเนี่ยแล้วเขาก็มาเห็น
เขาก็จะลงไปถามว่าเออมันเกิดอะไรขึ้นคนร้ายเนี่ย
เหมือนกับว่ามีพิรุษอยู่แล้วพอตำรวจจะขอตรวจปุ๊บเนี่ย
ชักปืนออกมาแล้วก็ยิงปะทะกันเลยนะคะ ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็มีการปะทะกันอยู่กลางถนนนี่แหละ
แล้วก็จะมีจังหวะที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยจังหวะนี้ที่เขาล้มเนี่ยคือตำรวจบอกว่าอันนี้เป็นยุทธวิธีนะ
คือต้องผลักให้ล้มเพื่อที่จะไม่สามารถลุกขึ้นมาแล้วก็ตั้งตั้งหลักในการยิงสวนตำรวจได้
แล้วตำรวจก็จะวิ่งหลบไปที่หลังรถที่มีตู้คอนเทนเนอร์ค่ะ
เพื่อที่จะไปป้องกันตัวเองด้วยใช่แต่คนที่ก่อเหตุก็ได้รับบาดเจ็บนะ
ตำรวจบอกว่ายิงไปด้านล่างคือยิงต่ำค่ะไปโดนขาอะไรแบบเนี้ย ใช่ค่ะ
ซึ่งคนร้ายก็ยิงจนตำรวจได้รับบาดเจ็บด้วยเหมือนกันนะคะ ร้อยตำรวจเอกรุ่งเพชรค้าวัตถุวัยสี่สิบเจ็ดปีค่ะ
คนนี้ก็โดนยิงเข้าไปที่ต้นขาขวาได้รับบาดเจ็บไปนะคะส่วนคนร้ายขับรถกระบะหนีออกไปได้
คุณสุชาดาสิริคงผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่
ไปเจอนายบุญสัยนุกิจรำค่ะคนขับรถบรรทุกตู้คอนเทนเนอร์
ที่เห็นตำรวจไปหลบอยู่ข้างหลังเมื่อกี้นี้ค่ะ
เขาบอกตอนนั้นสี่ทุ่มเขากำลังขับรถบรรทุกสิบแปดล้อจะไปส่งของจากแหลมชะบังไปลาดกระบัง
ตรงจุดกลับรถค่ะเห็นตำรวจสามนายยืนคุยกับผู้ชายคนนึง
อยู่ริมทางแล้วเขาก็เห็นต่อตาต่อหน้าต่อตาเลยว่าผู้ชายคนนั้นน่ะ
ชักปืนขึ้นมายิงตำรวจก่อนตอนนั้นคิดในใจว่าโอ้ยตำรวจแย่แน่เลย
เพราะตำรวจไม่มีใครจับปืนเลยอะก็ตั้งใจนึกว่าประชาชนมีปัญหาจะเข้าไปช่วยเหลือนะคะ
โชคดีมีตำรวจหนึ่งในสามนายคว้าชายเสื้อของผู้ชายคนนั้นเอาไว้ได้
ทำให้ผู้ชายคนนั้นเสียจังหวะก่อนที่จะมีการชักปืนมายิงต่อสู้กัน
โอ้โหนาย นายบุญสัยเนี่ยนะคะบอกเลยว่า เหมือนอยู่ในหนังเลยอะ
เสียงยิงดังปุ้งปั้งปุ้งปั้งเกือบยี่สิบนัดแล้วคนร้ายเนี่ยก็วิ่งไปขึ้นรถกระบะที่ผู้หญิงเป็นคนขับ
สตาร์ทเครื่องรออยู่แล้วขับหลบหนีไปตำรวจเนี่ยพยายามจะยิงสกัดแล้วขับรถตามแล้วแต่ก็ไม่ทันนะคะ
นายบุญสัยบอกว่าช่วงที่ยิงกันชุลมุนกระสุนตำรวจยิงถูกล้อรถเขาด้วยนะคะ
จะได้ยินเสียงคล้ายระเบิดตอนนั้นคือจังหวะยิงโดนล้อรถเขาเนี่ยยางแตกเลย
ตอนนั้นใจหายเหมือนกันคิดว่าโอ๊ยตายแล้วนี่เราจะโดนไปด้วยไหมเนี่ย
กระสุนมันจะเจาะมาโดนตัวเราไหม ตกใจก็ตกใจห่วงตำรวจที่อยู่ถูกยิงก็ห่วง
อีกใจก็โกรธที่ตำรวจยิงปะทะมั่วจนกระสุนโดนรถอีกเหมือนกัน
คือมันเป็นความรู้สึกที่มันสับสนไปหมดนะคะแต่เขาบอกเขาแบบโชคดีนะ
ที่รถเขาเนี่ยเป็นรถบรรทุกตู้คอนเทนเนอร์คันใหญ่ลองนึกภาพถ้าเป็นรถยนต์หรือว่ารถกระบะเนี่ย
มีสิทธิ์ที่จะโดนคนในรถบาดเจ็บได้แน่แน่ ทีนี้อีกประเด็นนึงที่สงสัยก็คือว่า
ถ้าเป็นปฏิบัติการของตำรวจในการจับตัวคนร้ายเนี่ยทำไมเอารถมาสองคัน
มีตำรวจมาสามนายและตำรวจเองก็ยังไม่ได้ทันตั้งตัวอะไรเลย
ควักปืนออกมาด้วยไล่ตามคนร้ายก็ไม่ทันด้วย
นัดแรกลั่นผมอยู่ข้างหน้าผมมองเห็นแล้ว
นัดแรกที่คนร้ายชักปืนมายิงใส่ตำรวจตำรวจนี่คุยดีดีนะ
เหมือนยืนคุยปกติสามนายยืนคุยนะแต่สักพักที่มีการดิ้น
คนร้ายชักปืนจากเอวมายิงตำรวจหนึ่งนัดก่อน
แล้วทีนี้ก็ผมสวนมาพอดีก็รัวกันเลย
จังหวะที่ผมไม่รู้เรื่องเลยผมก็ขับตามเลนของผมปกติ
ไม่เกี่ยวกันแต่ที่เห็นคือเห็นคนร้ายหนึ่งคน
ตำรวจสามนายตำรวจคว้ามาได้เนี่ยกระสุนร้อยเปอร์เซ็นต
ตำรวจซัดมารถผมรับเต็มเต็มเลยค่ะทั้งผิดทั้งถูก
โดนรถเต็มครับเฉียดข้างหน้าครับ
เฉียดล้อหน้าไปนิดเดียวครับแล้วก็โดนยาง
โดนยางตัวแม่ล้อหลังครับตกใจมากมากเลยครับ
ก็คือขับอยู่ดีแล้วเหตุการณ์ยิงกันนะครับ
ก็คือไม่น่าเกิดครับแล้วเกิดแบบยิงมั่วรัว
มันมันไม่ใช่ครับคือยิงนัดเดียวก็พอเข้าใจ
แต่ยิงหลายนัดมากครับแล้วรถที่มารับนะครับ
ว่าเป็นรถกระบะล่ะที่ไม่ใช่เป็นรถสิบล้อล่ะ
มอเตอร์เวย์ด้วยครับระดับไม่สูงครับระดับเนี่ย
ระดับระดับหน้าเอวอะครับหน้าอกอะระดับเอวครับ
ทั้งสองเลยที่ยิงยางที่ยิงกับเข้ารถอะ ระดับระดับเอวหมดเลยครับ
นี่ค่ะก็เลยเหมือนกับว่าสันนิษฐานว่าไม่น่าจะเป็นปฏิบัติการในการไล่จับคนร้ายตั้งแต่แรก
น่าจะเป็นการบังเอิญไปเจอมากกว่าแล้วก็เกิดเหตุการณ์นี้
พลตำรวจตรีชัยพฤษสุวรรณรักษ์รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสอง
พร้อมด้วยพลตำรวจตรีชาคริสสวัสดีผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดฉะเชิงเทรา
ก็มีการประชุมร่วมกันนะคะในการวางแผนติดตามตัวคนร้าย
แล้วก็ลงพื้นที่ตรวจสอบจุดเกิดเหตุพร้อมกับเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานด้วย
มีการใช้เครื่องตรวจวัตถุโลหะตรวจหาปลอกกระสุนที่อาจจะตกหล่นอยู่ในพื้นเพิ่มเติม
เบื้องต้นเนี่ยเท่าที่ตรวจเจอในที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะมีปลอกกระสุนขนาดเก้ามมอยู่ห้าปลอก

สำหรับเส้นทางที่คนคนร้ายใช้หลบหนีนะคะหลังเกิดเหตุเนี่ยก็ขับไปทางมอเตอร์เวย์
ฝั่งอำเภอบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการตอนนี้คิดว่าน่าจะหนีเข้าไปที่จังหวัดชนบุรีแล้ว
คนร้ายเป็นผู้ชายไม่ทราบชื่อนามสกุลอายุประมาณสามสิบปีค่ะ
รูปร่างสันทัศน์ตัดผมรองทรงสวมเสื้อยืดคอกลมแขนสั้นสีดำสวมกางเกงยีนขาสามส่วน
รถยนต์ที่ใช้เป็นกระบะเชฟโรเลตโคโรลาโดสีบรอนนะคะมากับผู้หญิงค่ะ
ส่วนอาวุธปืนที่ใช้ก่อเหตุน่าจะเป็นปืนขนาดจุดสองสองนะคะ
เข้ามาเพื่อขอตรวจค้นนะครับเพื่อขอตรวจค้นพอดีคนร้ายเนี่ยก็มีการกอดปล้ำกันขัดขืนนะครับแล้วก็ใช้อาวุธปืนที่พกอยู่ยิง
คนร้ายเนี่ยใช้รถกระบะกระบะแคปนะครับ น่าเชื่อว่าเป็นยี่ห้อเชฟโลเลต

เมืองต้นเราติดตามอาการของร้อยตำรวจเอกรุ่งเพชรที่ถูกยิงนะคะ
อาการปลอดภัยแล้วค่ะแล้วก็มีข่าวมาว่าตำรวจได้เบาะแสคนร้ายแล้วนะคะ
เชื่อว่าอีกไม่นานน่าจะจับตัวได้ อืมก็อย่างที่ตำรวจบอกนะคะว่า
ตำรวจก็ปฏิบัติหน้าที่ตามยุทธวิธีพยายามจะยิงต่ำ
แล้วก็ในภาพจะเห็นคนร้ายแบบล้มลงไปไม่แน่ใจว่าคนร้ายเนี่ยบาดเจ็บด้วยหรือไม่
แต่ว่ารถที่หลบหนีแน่นอนก็ต้องมีร่องรอยกระสุนที่โดนยิงอะค่ะ
แล้วก็ตอนนี้มีเบาะแสใกล้จะจับคนร้ายได้แต่มาดูเหตุการณ์